แล้วก็ต้องฟังความเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะฮะ
ที่บอกว่าดราม่าเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเนี่ย
บุกเข้าไปที่ร้านขายของชำร้านหนึ่ง

บอกว่าที่ร้านมีบุหรี่ที่ไม่ติดอากรสแตมอยู่ในร้าน
ดังนั้นนะจะต้องปรับ ห้าสิบ เท่าของอากรสแตม
ก็เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ
หรือต้องโทษนะฮะต้องไปที่โรงพักส่งดำเนินคดี
ทีนี้คนที่ถูกจับคือผู้ชายคนนี้คุณ
ผู้ชายคนนี้คือนายสุริยาเพ็งพันธ์อายุห้าสิบห้าปี
ร่างกายข้างขวาเป็นอำมพลึก
เดินต้องใช้ไม้เท้าค้ำยัน
แล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่าบอกว่าโอ้โห
เจ้าหน้าที่สรรพสามิตรกันแกล้งหนุ่มพิการหรือเปล่า
แล้วก็กันแกล้งคุณยายเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ซึ่งคุณยายเป็นแม่ของนายสุริยา
คุณยายก็แก่เท่าและอายุแปดสิบปีชื่อคุณยายประนอม
ตอนที่ลูกโดนจับนะคุณยายประนอมร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าลูกชายเนี่ยโอ้โหเป็นที่พึ่งของแม่
และลูกชายก็พิการด้วย
ทีนี้ครับเรื่องนี้ต้องฟังอย่างที่บอกไปว่าดราม่า

ทีนี้ครับจากการที่โดนจับไป
ก็ต้องขึ้นโรงพักไปสพเมืองอุดรธานี
ทีนี้ครับนางประนอมเพ็งพันธ์ผู้เป็นแม่
ดิ้นรนนำโฉนดที่ดินไปจำนองไว้

มาประกันตัวลูกชายให้ได้ออกจากคุกให้ได้กลับบ้าน
แล้วคุณแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะครับ
คุณแม่น้ำตาคลอเล่าให้กับผู้สิทธิ์ข่าวฟัง
บอกว่าช่วงเย็นวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรอุดรธานีสี่คนเข้ามาที่ร้าน
และแสดงตัวจะจับกลุ่มลูกชาย
โดยบอกว่าที่ร้านมีบุหรี่ปลอมจำหน่ายอยู่ในร้าน
จะต้องถูกปรับ ห้าสิบ เท่าของอากรสแตมยาสูบ
คิดแล้วเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
คุณยายประนอมตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้

ก็เดินปรีเข้าไปที่ชั้นวางของและลิ้นชัก
ลิ้นชักหยิบเอาบุหรี่ที่เก็บไว้ออกมาเลย

ว่าที่เก็บบุหรี่ไอ้ที่ไม่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหน
และคุณยายไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
วันก่อนมีเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาจับเนี่ย
เพียงเพียงวันเดียวนะครับ
มีผู้ชายสองคนนะครับ
คือวันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมา

มีผู้ชายสองคนขับรถเก๋ง
แล้วเอาบุหรี่มาขายต่อให้ลูกชาย

บอกว่าไอ้นี่ขายถูกกว่าท้องตลาดซองละห้าบาทนะ
ซึ่งลูกชายก็เคยซื้อไว้ขาย สามถึงสี่ ครั้ง
คราวนี้ลูกชายก็ซื้อมาเก็บไว้ในลิ้นชัก
ไว้ในแผงขายเพื่อจะขายต่อโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
ตัวของคุณยายประนอมเลยบอกว่า
นี่เป็นขบวนการในการล่อซื้อล่อจับหรือเปล่า

นะครับฟังเสียงของคุณยายหน่อยฮะ วันที่เข้ามานะวันที่เข้ามาวันแรกอะ เขาก็ลงรถแล้ว
ก็พุบพับพุบพับเข้ามาเขาจะเข้าไปตรงข้างในที่ลูก
นั่งทอนตังอยู่นะนะยังก็เขาหูบนเขาไหวบุหรี่อะนะเขาเข้าไปนะ ก็สงสัยเอ๊ะ แม่

ฟังวะ หรือไอ้คนเอามาส่ง เป็นสาย มันมาส่ง
ตอนเช้านี้เขาเข้าเลย ครั้งสุดท้ายอะนะ ยังไม่ได้ขายได้เงินสักบาทเลย จะเอาแต่เงินอย่างเดียว เสียค่าปรับเอาแต่เงินอย่างเดียวค่ะเสียค่าปรับก็คือจ่ายตรงนี้จบตรง อืมนะครับ
เรื่องนี้อย่างที่บอกว่าเป็นดราม่าแล้วก็ชาวบ้านรวมถึงชาวเน็ต
เขาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตร
บางคนก็บอกเป็นการล่อซื้อล่อจับตบทรัพย์อะไรหรือเปล่านะฮะ

และอย่างหลายคนสงสารแม่ลูกคู่นี้

แล้วก็ขายของตามภาษาเนี่ยนะฮะแล้วก็นิสัยดีด้วยนะครับ
เรื่องนี้อย่างที่บอกไปต้องฟังความจากทางด้านกรมสรรพสามิตรด้วยนะครับ
โศกรมก็คือนายนัฐกรอุเทนสุด
บอกว่ากรมสรรพสามิตได้ตรวจสอบข้อที่จริงกรณีนี้แล้วนะครับ
ก็พบว่าสำนักงานสรรพสามิตรพื้นที่อุดรธานีเนี่ย
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
บุหรี่ที่ซื้อจากบ้านของชายพิการคนนี้
สูบแล้วมันเกิดอาการประคายเคือง

ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่สี่นายเข้าตรวจสอบจริง
แล้วพบว่ามีการจำหน่ายบุหรี่ปลอมหลายยี่ห้อ
รวมทั้งสิ้นสองร้อยสามสิบสองซองแน่
จึงได้ส่งพนักงานสอบสวนสพอำเภอเมืองสพเมืองอุดรธานีนะครับ
ลงพื้นที่เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน
แล้วก็ได้จับกลุ่มตัวจริง
แต่ทีนี้ก็มีการประกันตัวออกไปในวันเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามกรมสรรพสามิตจะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม
ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ